วันนี้เป็นวันหยุดแต่การเมืองเหมือนจะไม่หยุดนะคะ
วันอาทิตย์ค่ะนายกเศรษฐาไม่อยู่เฉยนะ

วันนี้ควงรองนายกควงว่าที่นายกว่าที่รัฐมนตรีขออภัย
ไปคุยกับว่าที่ผบเหล่าทัพ

ซ้ายสุดคือคุณปานปรีพหิตธานุกรนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ถัดมาคือพลเอกทรงวิทย์หนุนพักดี

ตรงกลางคือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ
ถัดมาค่ะเป็น
พลเอกเจริญชัยหินเทาว่าที่ผู้บัญชาการทหารบก
ตามด้วยพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือ
แล้วก็เป็นคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ขาดไปหนึ่งคนค่ะคือพลอากาศเอกพันธ์พักดีพัฒนกุล
ว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศเดินทางไปที่เยอรมนีนะคะ
ซึ่งก็เป็นโรงแรมหรูย่านเพลินจิตของตระกูลชินวัตร
ปัจจุบันนางสาวแพทองทานก็คือคุณอุ้งอิ๊งแล้วก็คุณเอมนะคะ
คุณพินทองทานั่งเป็นผู้บริหารอยู่ค่ะ
คุณสุธินคลังแสงค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ก็นั่งกินข้าวเที่ยงพูดคุยกันกับว่าที่พบเหล่าทัพสักชั่วโมงหนึ่ง
ไปมาก็สะดวกว่าที่พบเหล่าทัพก็ได้มีการแลกเปลี่ยนปัญหา

รัฐบาลเองก็ย้ำถึงนโยบายที่ต้องการจะทำด้วยเหมือนกัน
ภาพรวมหลักๆแล้วไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะ
อาจจะมีเรื่องของรายละเอียดบางข้อนี่แหละ
ทางเหล่าทัพเนี่ยอยากให้ฝ่ายการเมืองช่วยแก้ปัญหาให้หน่อย
แหล่งข่าวบอกว่าพักเพื่อไทยก็รับรับเรื่องมา ครับ
แต่สิ่งที่เห็นตรงกันเนี่ยคือเรื่องการประชาสัมพันธ์ของกองทัพ

คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
กองทัพเขาปฏิรูปตัวเองมาตลอดนะ

นายกเศรษฐาในฐานะเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ
บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดูแลเรื่องการสร้างการรับรู้
แล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนให้อีกทางหนึ่งด้วย
ส่วนประเด็นนี้ที่หลายคนอยากจะรู้มาก
เพราะว่ามันเป็นนโยบายหาเสียงแบบอย่างโดดเด่นเลยล่ะ ครับ
คือเรื่องการเกณฑ์ทหารด้วยความสมัครใจ
หรือว่ายกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะ

จูงใจให้คนมาสมัครให้มากขึ้น
ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของกองทัพ
อาจจะมีการปรับสวัสดิการให้กับทหารเกณฑ์

ทำให้คนที่สมัครใจมาเป็นทหารเนี่ย

เหมือนทหารในต่างประเทศในอเมริกา

ส่วนข่าวเรื่องการทาบทามพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก

มาทำหน้าที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย

แต่คาดว่าหลังถวายสัตว์ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่ง
พลเอกนิพัฒน์น่าจะให้คำตอบได้
ถ้าถามถึงสัญญาณที่ได้รับมาค่อนข้างจะดี

แสดงความจำนงจะเข้ามาช่วยงานตอนนี้ด้วย

ครอบคลุมผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขาค่ะ
เรื่องที่ขอให้พลเอกนิพัฒน์มาช่วยนี่คือเป็น
ไงบ้างคะพี่สุทิน อ๋ออันนี้ก็ ก็ยังไม่ ยังไม่ final
หรอกก็อยู่ในระหว่างการหารือกัน ระหว่างหารือกัน อ่า อ่า
ก็ยังไม่ final นะระหว่างนี้ก็พยายามเฟ้นคณะทำงานที่ ค่ะ
ให้ครอบคลุมกระจายที่สุด เป็นผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาที่สุด ค่ะ อืม
เรื่องงานในกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ไม่มีก็เป็นการ
แลกเปลี่ยนปัญหาและความต้องการของแต่ละฝ่าย
เท่าที่ดูกองทัพนี่จะมีปัญหาเรื่องประชาสัมพันธ์มาก

มีปัญหาเรื่องการประชาสัมพันธ์การสร้างภาพลักษณ์สร้าง image นี่

ทั้งที่เขาก็ทำทำดีหลายเรื่อง

เรื่องปฏิรูปกองทัพอย่างนี้เขาก็ปฏิรูปเขามาเรื่อยๆอยู่
ก็มีเป้าหมายของเขา มีสเต็ปและมีเป้าหมายอยู่

ถ้าจะทำให้สำเร็จเร็วขึ้นเนี่ย
รัฐบาลจึงต้องช่วยอะไรเขา

ไปด้วยความราบรื่นดีบรรยากาศชื่นมื่นแล้วก็ พร้อมปฏิบัติพร้อมทำงานร่วมกัน
หลังจากที่หารือร่วมกับว่าที่ผบเหล่าทัพคนใหม่แล้วเนี่ย
คุณสุธินมีกำหนดเดินทางไปพบอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหลายๆคนนะคะ
ทั้งพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์

ตั้งใจจะไปขอคำแนะนำในการทำงานนะคะ
แล้วก็เตรียมเข้าพบนักวิชาการด้านความมั่นคงด้วย
ส่วนพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กอดีตประหลัดกระทรวงกลาโหม
ในฐานะที่ปรึกษาผู้ว่ากอทมก็ยอมรับว่า

ก็แจ้งให้ทราบว่าอยากให้ช่วยงานที่กระทรวงกลาโหม

ก็มีการมอบหมายงานบางส่วนให้แล้วด้วย

ทั้งการปรับวิธีการคัดเลือกทหารกองเกิน

ทำหน่วยทหารให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้มากขึ้น

ก็ให้เปิดรับรักษาประชาชนเพิ่มขึ้น
ใช้พื้นที่ทางการทางราชการทหารให้เป็นประโยชน์

ตอนนี้ก็เตรียมที่จะยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง
ที่ปรึกษาผู้ว่ากทมในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้แล้ว
แปลได้ว่า น่าจะมารับตำแหน่ง ว่า

คือแม้ว่าไม่มีรัฐมนตรีช่วยก็ตามนะฮะ

แต่ว่าอาจจะมีผู้ช่วยที่จะมาช่วยดูแลดูแลงานด้านนี้นะครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับที่คุณเศรษฐาบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้
ว่ากำลังดูอยู่ว่าอาจจะปรับปรุงห้องทำงานที่ทำเนียบรัฐบาล
คือบ้านนรสิงห์ที่อายุเกือบร้อยปีเนี่ย
เป็นห้องพักด้วยเผื่อว่าทำงานแล้วลากยาว

แล้วก็นอนพักเลยหรือว่ามีแขกเหรื่อมาหาเนี่ย
เพราะว่าบ้านพักของคุณเศรษฐาที่ซอยสุขุมวิทใจกลางกรุงเทพเนี่ย

และถ้าหากว่าคนเข้าออกเยอะก็เกรงใจเพื่อนบ้าน

นี่ฮะถนนเส้นสุขุมวิทตรงจุดนี้ก็แน่นอนครับ
หลายคนรู้กันดีรถติดนะ คือถ้าหากว่าย้อนกลับไปนายกคนก่อนเนี่ย ติดมากนะคะ
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยบ้านพักอยู่ที่รหนึ่งรอใช่ไหมครับ
การดูแลรักษาความปลอดภัยก็เป็นหน่วยงานในสังกัดนะแต่สำหรับนายกรัฐมนตรีที่มาจากพลเรือนนะฮะ
เป็นนายกจากพลเรือนในรอบ เก้า ปีเนี่ยสื่อมวลชนก็ต้องเกาะติดภารกิจอย่างใกล้ชิดครับ
ด้านขวานั่นคือบ้านพักท่านนายกลุงตู่นะต้องเข้าไปข้างในค่ายทหารใช่ไหมครับ
ในขณะที่ภาพด้านซ้ายนี่ก็คือบ้านพักของนายกเศรษฐา ฝ่ายพลเรือนคนแรกในรอบ เก้า ปี
หลังจากที่เราเกิดการรัฐประหาร ไปสำรวจบริเวณทางเข้าบ้านพักของคุณเศรษฐาครับ
ใจกลางเมืองย่านธุรกิจซอยสุขุมวิทสิบหก ก็จะสังเกตเห็นนะฮะ
ในซอยเนี่ยเป็นสองเลน วิ่งสวนกันได้
ตำรวจสนทองหล่อครับเอาป้อมยามเล็กๆมาตั้งบนฟุตบาทตรงข้ามกับหน้าบ้านของนายกครับ
นายกเศรษฐานะฮะ ตำรวจบอกว่าได้รับมอบหมายภารกิจให้มารักษาความเรียบร้อยหน้าบ้านนายกเศรษฐาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หน้าบ้านของนายกเศรษฐานั้นติดวงจรปิดไว้รอบทิศนะฮะ นี่ครับ
ขณะเดียวกันครับมีรายงานบอกว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวนายกเศรษฐาเนี่ย
ได้นัดรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย สิบเจ็ด คน ทานข้าวเที่ยงพร้อมกันณที่ทำการพรรค
พบปะพูดคุยและแสดงความยินดีซึ่งกันและกัน เป็นการเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรก
หลังจากมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
หรือที่เราเรียกกันว่าคอรมอเศรษฐาหนึ่งนั่นเองนะครับ
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ขอขยับไปถึงเรื่องไทม์ไลน์การเมืองจากนี้ไปหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ เราได้นายกแล้วเราได้คอรมอแล้ว
จากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนการถวายสัตย์ปฏิญาณตนครับ ล่าสุดได้รับการประสานงานจากสำนักเลขาธิการนายก
ว่ามีการปรับขยับเวลาเร็วขึ้น เดิมทีเนี่ยปักหมุดเวลาไว้ตอน ห้าโมงเย็น
สิบเจ็ดนาฬิกาวันอังคารที่ห้ากันยายนขยับเวลาเร็วขึ้นมา
บ่ายสองโมงในวันนั้นแหละครับห้ากันยาบ่ายสองโมงนะครับ
ดังนั้นเลยนัดแนะให้รัฐมนตรีทุกคนเตรียมความพร้อมที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมกันก่อน
สิบโมงครึ่งวันอังคารที่ ห้า กันยายนครับ ห้า กันยานำครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ถัดไปอีกหนึ่งวัน หก กันยาครับ ประชุมครม.นัดพิเศษครับ
ก็น่าจะเป็นการพูดคุยตะเตรียมความพร้อม
ก่อนที่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา แรกเริ่มเดิมทีก็อยากจะแถลงให้เร็วคือ
แต่อาจจะกระชั้นเกินไปต้องมีเวลาส่งเอกสารแจ้งล่วงหน้าอีก
ก็คาดว่า สิบสอง กันยาเนี่ยคงจะมีการประชุมคอรมอนัดแรกอย่างเป็นทางการ
ห่วงเวลานี้นะครับ ขยับไปครับปฏิทินการเมืองบนหน้าจอแถบสีเหลือง
ภารกิจของนายกเศรษฐามีการประชุมสำคัญสำคัญนะครับ
การประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ การคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ
นอกจากขาดผบทอ ที่ติดภารกิจต่างประเทศแล้วยังขาดผบตรด้วยนะครับ ค่ะ อา
ผบตรยังไม่ได้แต่งตั้งครับ เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ เพราะว่ายัง นะคะ
นายกลุงตู่เนี่ยส่งไม้ต่อให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยตัดสินใจนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะมีการประชุมแต่งตั้งผบตรสิบสี่กันยา
นี่คือไทม์ไลน์การเมืองในห้วงเดือนกันยายนนะครับ
แบ่งเป็นหลายงวดโดยบอกว่าเป็นความเห็นในเชิงวิชาการเท่านั้น
เพื่อไทยขอยืนยันว่า หนึ่งหมื่น บาทงวดเดียว สร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
กระตุ้นการบริโภคและลงทุนทั่วประเทศ
ส่วนมีคำถามว่าจะใช้วิธีไหนในการลดราคาพลังงานทันทีหลังประชุมครม.นัดแรก
รัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาให้คำตอบครับ
กรณีของดีเซลจะใช้กลไกปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลทันที
และลดภาระของกองทุนน้ำมันเพื่อปรับโครงสร้างราคาและภาษี
ส่วนน้ำมันเบนซินนั้นจะพิจารณาชดเชยให้แบบเฉพาะกลุ่ม
ส่วนเรื่องค่าไฟจะใช้กลไกยืดการชำระหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไปก่อน
ในช่วงที่ต้นทุนไฟฟ้ายังสูงอยู่เพื่อลดภาระที่ซ้ำเติมต้นทุนไฟฟ้า
คือใช้กลไกตรงส่วนนี้เรื่องของภาษีและกองทุนเข้ามาช่วยก่อน
แต่ถ้าระยะยาวยั่งยืนก็คือต้องมองไปเรื่องการปรับโครงสร้างราคาด้วยนะฮะ ค่ะ